เหตุการณ์สำคัญที่ถูกบันทึกเอาไว้ในบันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เดือนกรกฎาคม
นะครับอีกหนึ่งเหตุการณ์นั่นก็คือคดีการเสียชีวิต
และการโอนหุ้นปริศนาของนายชูวงแทร่ตั้ง
นักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ของประเทศไทยนะครับ
สื่อมวลชนนั้นสนใจติดตามข่าวนี้และนำเสนอข่าวนี้มาอย่างต่อเนื่อง
จนกระทั่งทุกวันนี้ สาเหตุการเสียชีวิตของนายชูวงนั้น
ก็ยังคงเป็นปริศนาและยังไม่มีการเปิดเผยอย่างชัดเจน
ย้อนรอยติดตามเรื่องนี้พร้อมกันครับ
การเสียชีวิตของนายชูวงแทร่ตั้ง
นักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่หรือเสียจืด
บุคคลที่ไม่มีชื่อเสียงและไม่เคยปรากฏชื่อในแวดวงสื่อมวลชน
กลับกลายเป็นข่าวใหญ่ที่สื่อมวลชนหลายสำนักเกาะติดสถานการณ์
เพราะคดีนี้พันธ์ตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
อดีตสสจังหวัดนครสวรรค์พรรคเพื่อไทย
และอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหา

หลังจากที่ครอบครัวนายชูวงเดินหน้ายื่นร้อง
ขอความเป็นธรรมผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อขอให้ตำรวจรื้อคดีที่ตำรวจนครบาลอุดมศุกร์สรุปว่า
เป็นอุบัติเหตุขึ้นมาทำใหม่อีกครั้ง
ครอบครัวนายชูวงชี้ปมข้อสงสัยอุบัติเหตุที่ฆ่าชีวิตนายชูวง
เมื่อปลายเดือนมิถุนายนว่าเป็นการตายแบบผิดธรรมชาติ
และอาจเข้าข่ายฆาตกรรมอำพลาง
พร้อมเปิดเผยเอกสารการโอนหุ้นเกือบ สามร้อย ล้านบาท
ให้หญิงสาวสองคนที่ไม่ใช่คนในครอบครัว
หลักฐานสำคัญคือใบโอนหุ้นที่ครอบครัวตั้งข้อสังเกตว่า
มีการบิดเบือนวัตถุประสงค์ของการโอนหุ้นทั้งหมด
และมีบุคคลใกล้ชิดอยู่เบื้องหลัง
ส่งผลให้การเสียชีวิตของนายชูวง
กลายเป็นหนังเรื่องยาวที่สังคมให้ความสนใจ

จนสามารถขออนุมัติหมายจับผู้ต้องหาสี่คน
ในคดีโอนหุ้นปริศนาข้อหารักทรัพย์หรือรับของโจร
ปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอม
ประกอบด้วยพันธ์ตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
นางสาวกันทนาศิวาธนดล
นางสาวอุรชาวชิระกุณฑล

ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดถูกปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นอัยการ
เนื่องจากสำนวนเอกสารมีจำนวนกว่า สามพัน แผ่น
และมีการสั่งสอบสวนเพิ่มเติม ยี่สิบ ประเด็นข้อสงสัย
ทำให้อัยการไม่สามารถสั่งฟ้องได้ตามกำหนด
ขณะที่คดีการเสียชีวิตยังคงเป็นปริศนา
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น
สั่งโอนคดีจากตำรวจนครบาลอุดมศุกร์ให้กองปราบปรามดูแล
พร้อมเน้นย้ำให้ดำเนินการรอบคอบไม่เร่งรีบ
การจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงโดยผู้เชี่ยวชาญ
จึงถูกกำหนดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
เพื่อดูจุดกระแทกความเร็วการเคลื่อนไหวทุกอย่างภายในรถ

ผลการวิเคราะห์การจำลองเหตุการณ์
เพิ่งถูกส่งถึงมือพลตำรวจตรีชาญวิมลศรี
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
รักษาราชการแทนผู้บังคับการปราบปราม
โดยเตรียมเชิญนักวิชาการที่ทำการทดสอบมาให้ปากคำ

และคาดว่าสรุปสำนวนการสอบสวนคดีได้
ภายในต้นปีหน้าเช่นกัน

ที่ถูกบันทึกไว้ในบันทึกไทย